ทางด้านของคนที่มีลูกเล็กหรือว่าลูกอ่อนบ้าง
เมื่อสาวคนนึงค่ะเขาบอกว่ามีรายเดอร์มาส่งเอกสาร
แล้วมีพนักงานเดินไปบอกเธอว่าเนี่ยเนี่ยพี่
รายเดอร์คนนี้เห็นเอาลูกน้อยกระเตงมาด้วย
แล้วลูกหลับลองไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นว่าเขาทำอะไรยังไงค่ะ
ขอบคุณครับผม สองขวบเอ้ย น้องกี่เดือนแล้วคะ
ขวบขวบหนึ่งครับขวบหนึ่งเดือนครับ

เที่ยงเข้าบ้านแล้วครับ อ๋อเอาไปให้คุณแม่ใช่ไหมคะ?

ค่อยๆขับนะคะ โอ้ยหลับไปเลยลูก ครับผม

โอ้ ไม่ต่างจากข่าว เมื่อกี้แต่ข่าว่ นี้ มันก็เป็นค่ วามแบบก็เอ็นดูแล้ว ก็ก็มีค่ วามเห็นใจคุณพ่อเขาด้วยเหมือนกัน น่ารักนะ ใช ใช ใช ค่ะเออ
คือผู้หญิงท่านเนี้ยนะคะก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์แล้วก็บอกว่าเหมือนอยู่ที่ออฟฟิศแหละปรากฏว่ามีพี่ไรเดอร์คนนี้นะคะก็นะมาถึงมาส่งเอกสาร
แต่ทีนี้นะน้องก็เดินไปบอกว่าพี่พี่พี่เห็นไรเดอร์คนนี้เหมือนแบบเอาลูกเล็กกระเตงลูกมาด้วยนะเธอก็เลยออกมาดูค่ะแล้วตอนนั้นที่เธอออกมาดูความที่เธอบอกเธอมีลูกเล็กแล้วยังเป็นลูกอ่อนเหมือนกัน

กับภรรยาเขานี่คือทำงานทั้งคู่ ทีนี้ก็เข้าใจแหละบาง ครอบครัวเขา ก็จะไม่มีคนเลี้ยงลูกให้อืม ค่ะ ใช่ เลี้ยงเองเออ ใช่ แต่คนก็เป็นห่วงบอกว่าระวังเรื่องของฝุ่นควันต่างๆที่พาน้องไปทำงานด้วย เ พราะขับรถมันจะมีทั้งฝุ่นจากรถใช่ไหม แล้วก็ฝุ่นควันพิษต่างๆ พี เอ็ม อะไรก็ด้วยความเป็นห่วงเด็กนะ นะครับอะให้ กำลังใจ คค่ะความ จำเป็นแตกต่างกันเนาะเข้าใจ ได้ ค่ะ อืมเรื่องความ ปลอดภัยด้วย อืมขับขี่รถด้วยความปลอดภัยด้วยนะคะอันนี้เป็นห่วงค่ะอย่างคุณพ่อเขา บอกนะ ขับแค่ช่วงเช้าๆ ก็เอาลูกเข้าบ้าน เอาคุณผู้ชม รับ อืม